พาคุณผู้ชมไปพบกับหมอช้างทศพรศรีตุลา
ที่เขาเปิดดวงซุปตาให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐฟังว่าปีนี้เนี่ย
จากราศีพิจิกเนี่ยจะมาแรงแซงทางโค้งแล้ว
ดาดาราที่เกิดในราศีนี้เนี่ยก็เป๊ะปังไม่แพ้กันนะคะคุณผู้ชม
ปีทองขนาดไหนไปฟังหมอช้างพร้อมกันก่อนเลยค่ะ
ในเรื่องวงการบันเทิงเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
มันก็จะมีคำทำนายมาเยอะนะครับว่าใครจะแต่งใครจะเลิกนะฮะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องพวกนี้ทายไปคนก็ไม่ได้ตื่นเต้นแล้ว
เพราะว่าการหย่าล้างกันกลับกลายเป็นเรื่องที่เราคุ้นชิน
ที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือว่าด้วยความที่ราศีที่ดวงดีมากในปีนี้
ก็คือราศีพิจิกนะฮะซึ่งมันเป็นราศีของคนบันเทิงเยอะ
แล้วก็เป็นราศีของเขาเรียกว่าไม่ใช่คนบันเทิงปกติ
เป็นระดับซุปเปอร์สตาร์ผลงานจากคนที่มีชื่อเสียงมาแล้วในอดีต
เราก็ได้กลับมาเห็นกันใหม่ในปีนี้นะครับ
ก็จะได้เขาเรียกว่าสร้างสีสันสร้างความสุขให้กับคนได้อย่างต่อเนื่อง
และหากพลิกดูลักษณะราศีเกิดของซุปตาแถวหน้า
บอกเลยนะคะว่าราศีพิจิกษ์นั้นเป็นระดับตัวท็อปของวงการบันเทิงทั้งนั้น

ซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดการพี่เบิร์ดทงชัยของเรานะคะ

ใช่แล้วหรือจะเป็นฝ่ายหญิงอย่างคุณอ้ำพัชราภา
คนนี้เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วว่าเกิดราศีพิจิกษ์นะคะ

อย่างคุณเคนธีรเดชก็เกิดราศีพิจิกษ์ด้วยเหมือนกัน
หรือว่าจะเป็นพระเอกผิวเข้มอารมณ์ดีพี่ป๋อนัทธวุฒินะคะ

ทาทายังเองก็เกิดราศีพิจิกษ์เช่นกันค่ะคุณผู้ชม
รุ่นเล็กลงมาหน่อยก็จะเป็นพระเอกลูกครึ่งมาริโอมาวเลอร์
มิคทองระยะแล้วก็นางเอกขาวโอโมเกรสการกล้าวเป็นต้น
แวบมาดูทางบันเทิงของเราบันเทิงไทยรัฐของเราคุณเชอรี่
ราศีที่ค่อนข้างจะไม่ดีมากเลย